ช่วงสงกรานแบบนี้มันก็จะร้อนกันหน่อยนะ มันก็จะร้อนฉ่าใช่ไหม ร้อนมากร้อน
หนังสือช่วงนี้มันก็เงียบเหงายังไงก็ไม่รู้
ก็คือแม่ตองกิมานั่นแหละเจ้าค่ะ
คุณซูซี่สุศิรานะคะซึ่งปีนี้เนี่ยเธอก็ออกมายอมรับว่า
โอ๊ยขอพักอวดหุ่นแซ่บในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วก่อนนะ
เพราะว่ายังอินกับบทบาทในละครที่ต้องแต่งชุดไทยเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าเอาจริงก็ไม่ถึงกับจะลาวงการเซ็กซี่ไปอย่างถาวรหรอกนะ
ซึ่งซูซี่ก็แย้มด้วยว่าช่วงวันหยุดยาวสงกรานนี้
เซ็กซี่ได้อยู่แล้วแต่เลยค่ะ

ขอแบบว่าให้กระแสแม่มะลิผ่านไปก่อนละกันนะคะ ไม่ไม่ถึงกับหยุด
คนก็คิดถึงความเซ็กซี่เล็กของซูซี่ไง
เพราะปกติแล้วเนี่ยเธอจะมาในลุคแบบแซ่บมากเซ็กซี่มาก
แต่หลังจากที่เธอพลิกบทบาทมาเล่นเป็นแม่ตองกีมาในละครเรื่องนี้นะ
เรื่องล่าสุดนะกระแสตอบรับคือดีมาก
เหมือนกับมาแจ้งเกิดอีกครั้งในวงการบันเทิงเลย

ภาพเธอก็ลบความเซ็กซี่ลงไปได้พอสมควรแหละ
แม้ว่าเธอจะเซ็กซี่ขนาดที่ว่าพี่โป๊ปเนี่ย
เหลียวตาไปมองหญิงอื่นที่ไหนเลยนะคะ
แต่ว่าบอกเลยนะว่าฝีไม้ลายมือทางการแสดงของเธอเนี่ย

ถ้าไม่ได้มองเรื่องของความเซ็กซี่
และมามองเรื่องของผลงานทางด้านการแสดงนะ
โอ้โหเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีน
เป็นซีนขายของซูซี่เลยที่เธอสามารถตีบทแตกเลย
แล้วทุกคนก็บอกว่าเธอสวยเหมือนแม่ตองกิมามาก

บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยส่งอารมณ์ให้กันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ถือว่าเป็นการกลับมาสู่วงการบันเทิงอีกครั้งได้แบบเปรี้ยงปังมาก
คือก่อนหน้านี้หลายคนก็เห็นแหละว่าซูซี่เนี่ย
หายไปจากหน้าจอโทรทัศน์อยู่พอสมควรนะคะ
แต่ว่ากลับมาในครั้งนี้รับรองว่าปังกว่าเดิม

นี้ไม่ได้เห็นแบบ การถ่ายแบบสุดเซ็กซี่คืออย่างที่รู้กันดีว่าซูซี่เนี่ย
หุ่นเขาเสียอยู่แล้วเพราะว่าดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างแหละสำหรับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย
อาจจะเอาซูซี่เป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ